หัวร้อนปุดเลยค่ะสำหรับข่าวนี้ชาวเน็ตเห็นแล้ว
บอกเป็นเสียงเดียวกันคุณลุงคนนี้ค่ะ
ขึ้นไปบนรถเมย์แล้วไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมอะค่ะ อืม
แมสหน้ากากอนามัยต้องสวมใส่ให้มิชิดแต่คุณลุงไม่
กระเป๋ารถเมย์เห็นไปตักไปเตือนลุงเมินเฉยนะคะแถมท้าทายกลับด้วย
คนเห็นบอกลุงลุงไม่น่ารักเลยอะดูคลิปค่ะ
ลุงปิดจมูกได้ไหมคะ ปิดขึ้นไปได้ไหม ได้ไหมคะ
ติดขึ้นไปให้ติดจมูกอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแบบเนี้ยมันแพร่เชื้อค่ะคุณลุง
ถ้าคุณลุงไม่ติดไม่เป็นไรหนูถ่ายวีดีโอไว้คุณลุงอยากดังเดี๋ยวหนูจัดให้เลย
อ่าโอเค เพราะหนูถือว่าหนูบอกแล้ว หนูถือว่าคุณลุงอนุญาตแล้วนะ
เมื่อกี้หนูถือหนูถือว่าหนูบอกคุณลุงแล้ว
อ่าโอเค คุณลุงอนุญาตแล้วนะ เพราะว่าแพร่เชื้อเนี่ยผู้โดยสารเห็นกันหมดเลยแพร่เชื้อ แต่
หนูจัดให้เลยอยากดังเนี่ย โควิดเขาขึ้นกันเป็นเก้าพันหมื่นนึงคุณลุงไม่รู้สึกอะไรเลย
ก็จริงของพนักงานเขาอะนะ
ใช่ก็ไปตักไปเตือนคุณลุงที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยนะคะ
ตามภาพคุณลุงไม่ใส่หน้ากากอนามัยเลยอะนะคะกระเป๋ารถเมย์ก็ไปเตือน
คุณผู้ชมคลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนำคลิปมาแชร์พร้อมข้อความระบุ
ถ้ามีคนไม่รับผิดชอบต่อสังคมแบบคุณลุงคนนี้อีกสิบคนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะหมด
รับผิดชอบต่อตนเองและสังคมด้วยค่ะและขอคอมเมนต์สามคำจากชาวเน็ตเกี่ยวกับสถานการณ์นี้
หลายคนคอมเมนต์แรงค่ะจนเราไม่สามารถนำมาออกอากาศได้
แต่รวมคือตำหนิพฤติกรรมของคุณลุงที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถเมล์ร้อนค่ะสายห้าสิบสามเทเวศสนามหลวง
คุณลุงเสื้อแดงขึ้นรถมาโดยที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยซื้อสวมมาแบบไม่ถูกวิธีอะ
ครอบหน้ากากไม่ปิดจมูกกระเป๋ารถเมย์เดินไปเตือน
แต่ดูเหมือนคุณลุงจะไม่สนใจท้าทายให้ถ่ายคลิปถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย
กระเป๋ารถเมย์ก็เลยทำตามประสงค์ของคุณลุงค่ะไม่ทำให้ผิดหวัง
แถมนำคลิปไปแชร์ในโซเชียลด้วย ตอนท้ายเจ้าของคลิปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ว่าคนขับรถเมย์พยายามมองหาตำรวจไปตลอดทางเพื่อจะลงไปแจ้งความ
แต่ก็หาไม่เจอพอถึงป้ายรถเมย์คุณลุงก็ลงไปเอง
แต่ก่อนจะลงรถไปเนี่ยหันมายิ้มเยาะเย้ยกระเป๋ารถเมย์ด้วย
อืม อ่าคุณลุงคะสวมหน้ากากอนามัยไม่ใช่ใครนะคะ
ตัวคุณลุงเองก็จะได้ปลอดภัยด้วยนะ ค่ะ ค่ะ เขาเป็นห่วงลุงแหละครับ
ตอนนี้มันเป็นกฎกติกามารยาทของสังคมไปแล้วว่าก่อนที่จะออกจากบ้านก็ต้องสวมใส่หน้ากากแบบนี้
ใช่ นะจริงเขาไม่ขึ้นเลยนะถ้าไม่ใส่แบบนี้นะ